คุณผู้ชมคะคุณลุงขอทานฟอร์จูเนอร์ค่ะที่โด่งดังไปในโลกโซเชียลที่มีคลิปภาพ
คนที่เคยสงสารให้สตังค์แล้วรู้สึกผิดสังเกตว่าคุณลุงคนนี้ดูแปลกทำทีเป็นตาบอด
แต่งตัวมอมแมมไปขอทานอยู่ในวัดไปขอทานอยู่ในตลาดแต่สุดท้ายขับรถฟอร์จูเนอร์
คันเป็นล้านเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ถ้าตาบอดก็คงจะขับรถไม่ได้
ถ้าเป็นขอทานไม่มีสตังค์จริงจะขับฟอร์จูเนอร์ได้อย่างไร
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ไปพบตำรวจแล้วนะคะ
นายสมพรอายุหกสิบห้าปี ไปที่สพบังใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
นี่ค่ะก็หลบนักข่าวอะค่ะตำรวจสอบสวนอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุงผู้กำกับสพบังใหญ่บอกว่า
จากการสอบสวนลุงสมพรเบื้องต้นก็คือลุงก็สารภาพ
ว่าไปขอทานจริงที่ไปขอทานเพราะว่าประสบปัญหาการทำธุรกิจ
ก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจขายเนื้อหมูสดขายกุ้งตอนนี้เนี่ยขัดทุน
ก็เลยมาขอทานเพิ่งเริ่มขอทานได้แค่สองสามครั้ง
รายได้ต่อวันไม่เกินสองร้อยบาท
ให้บ้างไม่ให้บ้างก็แล้วแต่จะให้อันนี้ตามคำสารภาพของลุงสมพรนะ
แต่คนในตลาดบอกว่าเห็นไปขอทานอยู่ตั้งหลายปี ครับ
สี่ห้าปีแล้วอะ นี่บอกสองสามครั้ง นี่บอกสองสามครั้ง
ลุงสมพรเนี่ยนะคะ ก็โดนเปรียบเทียบปรับนะคะ
เพราะว่าไปขอทานแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายก็ออกจากโรงพักไป
บอกกับผู้สื่อข่าวแค่สั้นว่า ก็อยากจะร้องเพลงสนุก
เหรอ ที่มาขอทาน อยากจะร้องเพลงสนุกสนุก
ไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้ประชดลูกสาว
เจอเหตุการณ์แบบนี้เข็ดแล้วจำขึ้นใจจะไม่กลับมาทำอีก
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่านายสมพรทำไปเพราะว่าของเงินลูกสาวหมื่นห้าแล้วลูกไม่ให้
ก็เลยประชดลูกด้วยการไปทำตัวเป็นขอทาน แต่วันนี้เขาปฏิเสธบอกไม่ใช่
แล้วก็มีข่าวว่าเล่นการพนันติดหนี้ติดหนี้การพนันแล้วก็ไม่มีเงินใช้หนี้
ก็เลยมาเป็นขอทานครับก็ถูกปรับไปหนึ่งพันนะคะ
เป็นความผิดตามพรบควบคุมการขอทานปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้าน ที่บ้านเขาอยู่ซอยเดียวกับลุงสมพรคนนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าลุงสมพรปกติก็ชอบร้องเพลงจริงร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
เคยได้ยินลุงร้องรำทำเพลงอยู่บ่อยเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้สนิทมากรู้จัก
เหมือนเพื่อนบ้านทั่วไปบ้านของลุงสมพรเนี่ยอยู่กันแค่สองคนคือลุงสมพรกับภรรยา
มีลูกสาวสองคนคนหนึ่งเรียนจบถึงระดับปริญญาโทนะคะ
มหาวิทยาลัยชื่อดังแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ
อีกคนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยชื่อดังเหมือนกันนะคะ
เคยเห็นลูกสาวของลุงสมพรมาเยี่ยมบ้านแต่สองสามปีหลังไม่เห็นแล้ว
ไม่คิดว่าลุงสมพรจะทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนก็เห็นลุงสมพรมีฐานะดี
ส่งเสียลูกสาวทั้งสองคนจนเรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ตามกฎหมายควบคุมการขอทานปี
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่ไปร่วมสอบปากคำด้วยเนี่ย
ก็ถามว่าเอองั้นลุงสมพรทำบัตรไหมล่ะ
ขออนุญาตเป็นวันนี้พกไปเลยไหมล่ะไหนก็ไหน

ลุงบอกไม่เอาอะเข็ดแล้วไม่ทำแล้ว